รวบหนุ่มสาวโหดฆ่าหมาแมวอัดคลิป
อยากรู้ว่าเหตุผลทำไปทำไม
ไม่รู้ว่าจิตใจทำด้วยอะไรแต่จิตคุณไม่ปกติแน่นะคะ
เพราะฆ่าหมาแมวไปถึงสิบสี่ตัว

โอ้โห โหดเยี่ยมมากเลย

ใช่ค่ะเนี่ยฟาดลงกับพื้นแบบนี้

ไม่รู้จริงพี่เบิร์ตไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาดีนะคะ

เดี๋ยวบอกเหตุผลเอาแบบนี้ก่อนเอาต้นเรื่องก่อน
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
แล้วสองสามีภรรยาเนี่ยแฟนกันเนี่ยอายุสิบเจ็ดเท่านั้นนะ
ยังเป็นนุ่มอยู่เลยอะ หนุ่มสาวอยู่เลยอะค่ะ
โอ๊ยคุณทำมันได้ลงคอได้ไงอะ
ต้นเรื่องเนี่ยมาจากเพจมูลนิธิวอชดอกไทยแลนด์นะคะ
ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้บอกว่าคืออย่างนี้จริงแล้ว
มันมีกลุ่มอาสาสมัครหาบ้านให้กับลูกสุนัขจรจัด
ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีกลุ่มนี้ก็คือ
ถ้าสมมุติว่าพี่ต้นเนี่ยเลี้ยงหมาแต่ไม่อยากจะเลี้ยงแล้ว
กลุ่มนี้ก็จะเอาหมาจากพี่ต้นแล้วไปอาสาสมัครหาบ้านให้ใหม่
หาบ้านใหม่ให้หมาแล้วปรากฏว่าจู่ก็มีพ่อหนุ่มคนนี้
ที่อยู่ในคลิปเนี่ยอายุสิบเจ็ดปีมาขอรับลูก
ก็คือน้องหมาไปอุปการะ

จัดส่งไปให้ทีนี้หลังจากนั้นแล้ว
เขาก็ตามความคืบหน้าว่าน้องเป็นไงบ้าง

ทางกลุ่มพยายามติดตามความคืบหน้าการเลี้ยงดู
แต่ปรากฏว่าอีกฝ่ายกลับส่งคลิปคลิปนี้แหละค่ะ
จับลูกสุนัขฟาดกับพื้นจนมันตาย
แล้วก็บอกว่าลูกหมาของคุณตายแล้ว
หลังจากนั้นสองสามีภรรยาคู่นี้
บล็อกทุกช่องทางทางกลุ่มอาสาสมัคร

สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ทางอาสา

ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเจอคนโรคจิตแบบนี้
สงสารสัตว์ที่ต้องมาจบชีวิตอย่างทรมาน
คุณผู้ชมเขาก็เลยประสานไปที่ตำรวจสพบ้านหมอ
เพื่อให้จับสองคนเนี่ยจับกลุ่มสองคนนี้มาหน่อยนะคะ
ทางตำรวจสพบ้านหมอก็เลยเอาล่ะ
พยายามทำทุกอย่างทำการสืบว่าสองคนอยู่ที่ไหนอย่างไรนะคะ
มีการวางแผนล่อซื้อลูกสุนัขกับสองผัวเมียดังกล่าว
นัดกันเป็นทีมเลยนะคะนัดที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
กระทั่งไปจับได้แล้วก็นำตัวทั้งคู่เนี่ยไปสอบปากคำ
มาถึงไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยและอยากรู้
ถามฝ่ายผู้ชายสามีคนที่จับหมาฟาดพื้นเมื่อสักครู่
คุณทำจริงไหมยอมรับว่าทำจริงแล้วทำมาแล้วหลายตัวด้วย
รักเมียมากซัดทอดให้เมียเลยจ้ะเมียเป็นคนสั่งให้ทำ เอ้า
เมียเป็นคนสั่งให้ทำฝ่ายชายยังอ้างอีกว่า
บอกว่าลูกสุนัขที่จับฟาดพื้นนั่นน่ะ สาเหตุ เป็นเพราะทะเลาะกับเมีย
ก็เลยอยากระบายอารมณ์ด้วยการจับหมาฟาดกับพื้น
แล้วหมาที่เห็นน่ะพี่ต้นที่บอกว่าฟาดกับพื้นที่เราเข้าใจว่ามันยังไม่ตายอะ
อ้างบอกว่าหมาตัวนั้นตายก่อนก่อนจะจับมาฟาดพื้น

พี่เห็นเหมือนกับชาวเน็ตคนอื่นเขาเห็นกัน
ก็เลยบอกว่าพอแฟนเอาไปลงโซเชียลก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่โต
เรื่องดราม่าจริงมันตายก่อนแล้วก็เลยจับฟาดพื้น
อยากระบายอารมณ์เพราะทะเลาะกับเมีย
จากนั้นผู้ก่อเหตุค่ะคุณผู้ชมพาเจ้าหน้าที่นะคะไปดูซากลูกสุนัข
ที่ฝังแล้วก็โยนทิ้งไว้ทั้งฝังแล้วโยนทิ้งไว้เนี่ย
เนี่ยพี่ดูนะนี่คือหมาหรือแมวอะโยนทิ้งไว้ข้างป่าแบบนี้ค่ะ
ใกล้กับห้องเช่าที่เขาอยู่นั่นแหละนับแล้วพี่เบิร์ต
ทานโทษนะคะสิบสี่ตัวค่ะ สิบสี่ตัวแล้วเนี่ยค่ะ โอ้โห
ตัวเล็กตัวใหญ่มันฆ่าหมดเลยเหรอ มันฆ่าหมดเลย
ตำรวจก็เลยนำตัวทั้งสองคนเนี่ย
ไปส่งดำเนินคดีที่สถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กเยาวชนนะคะ
นี่อายุสิบเจ็ดไงยังเป็นเยาวชนไง